พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง

รายการต่อไปนี้เป็นรายการ

เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณผู้ชมค่ะกับเราสามคน
ครอบครัวดูดวงกันค่ะ ตั้งแต่รายการ

ไม่ตรงเขาบอกต้องรอหลังเปลี่ยน
ดวงอีกทีดวงเราจะเปลี่ยนกันสิบหกมกรารอบหนึ่งแล้ว และอีกที
เขาบอกว่าเก้ากุมภาพันธ์จะมีการเปลี่ยนดวงหก หกหกหก
ภาและมีนาล่ะมีนา สิบหกมกรา วันที่สิบหกมกรา
คมแล้วก็สิบเก้ากุมภาพันธ์
ใช่ แล้วก็หกมีนาคม สามวันสามช่วงสามช่วง

สิบหกมกราคมลาหูย้ายในรอบสิบแปดปีและใน
รอบปีครึ่งปีครึ่งสำหรับย่อยสิบแปดปีสำหรับ
รอบใหญ่ ปีครึ่งสำหรับย่อย ก็หมายถึงว่าอยู่
ลาหูอยู่ราศีกันมาตั้งแต่ปลายปีห้า
เจ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมก็ยกเข้าวันที่
หก จะไปอยู่สู่ราศีสิงศ์อันนี้ราหูย้ายไง
รอบย่อยก็คือรอบย่อยจากกันเข้าสิง
ชุดแล้วนะหนึ่งจังหวะแล้วนะอีกจังหวะที่สองคือ เก้า กุมภา เก้า กุมภาพันธ์ดาวพฤหัสบดีที่ยกจากราศีสิง

รอบแปดสิบสี่ปี โอ้โห

รับรายการท็อกทะลุดาวคืนนี้แขกรับเชิญ
ต้องบอกว่าเป็นอดีตสาวเซ็กซี่ตัวแม่

โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะ

แหมฉันอยากจะมีเต้าไว้แขวนซะละเกิน
แก้วหนึ่ง แล้วก็ก่อนขึ้นเวทีหรือก่อนออกฉากก่อนอะไรก็จะไอ้ย

ซึ่งก่อนที่นางจะทำอะไรถ้าไม่เริ่มต้นด้วยแชมเปญ

ไม่ได้เลยแต่บัตรนี้เธอได้ผ่านช่วงเวลาเหล่านั้น
ทดลองมาแล้วทุกแบบทุกประสบการณ์ในชีวิต
ตอนนี้เธอกำลังทดลองที่จะเป็นชาวไร่ชาวนา
และที่สำคัญดวงนางกินผัว

เพราะว่าหลายคนนะพอบอกว่าดวงกินผัว

ใช่เดี๋ยวไม่เคลียร์คุณต้องให้เขาเคลียร์นะ
ดวงกินผัวเป็นยังไงเดี๋ยวทุกอาจารย์ต้องอธิบายด้วย
แล้วใช่กับดาวของเราในค่ำคืนนี้หรือเปล่า
ค่ะ วางยังวางแก้วนมยัง สวัสดีค่ะ วางแก้วนมยัง

วางไปบ้าง ยังต้องจิบแชมเปญตลอดเวลาอยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ก็อยู่แบบพอเพียงเนาะก็

เมื่อก่อนตอนสาวคิดไม่ออกเป็นยังไง

เขาบอกว่าห้ามนับอายุกัน
ไม่เป็นไรเราเรามาที่นี่เราต้องพูดเรื่องจริง

นี่ไง อายุสี่สิบห้าค่ะ
นี่ฮะเมื่อก่อนนี่คือแชมเปญเอ็กซ์

ทุกวันนี้ยังมีคนติดต่อถ่ายภาพเซ็กซี่ไหมคะ?

ถ้ามีก็ค่อยว่ากันเนาะก็ต้อง บิ้วใหม่บิ้วใหม่ค่ะ บิ้วใหม่
ชีวิตหายไปอยู่ช่วงหนึ่งเลย จากวงการบันเทิงตอนนั้นหายไปไหน
ตอนนั้นหายไปเพราะว่าคุณแม่ไม่สบายแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดี
แล้วก็พอพอดูแลคุณแม่เสร็จแม่เสียเนี่ยก็ ก็คือทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีเสร็จแล้ว
ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมคะก็แฟนมาบินว่างบินกลับมาก็ไปเที่ยวแล้วทำบุญเที่ยวทำบุญ
ตอนนั้นมีความสุขมากไม่ต้องไม่ต้องรับผิดชอบอะไรค่ะ แต่ แล้วตอนนี้ก็ก็กลับมาลำบากอีกทีหนึ่ง อืม ก็เลย
ก็คือ เป็นชาวไร่นี่แล้วก็หายไปอยู่ป่าเนี่ย
อืมเข้าป่าเข้าไร่อะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ปลูกยางนะคะแล้วก็ปลูก ที่ผ่านมาได้ปลูกข้าวได้ขายข้าวด้วย อืม
เห็นไหม แล้วก็ปลูกมันแล้วก็ตอนนี้ปลูกไผ่เดี๋ยวก็จะเริ่มปลูกกล้วยหอม อ่าจังหวัดสระแก้วค่ะ ใช่ ที่จังหวัด ลงกล้วยหอมแล้ว สระแก้วเอง กี่ไร่ละ เห็นไหม

สองร้อยไร่เท่านั้นเอง
ขอจับมือหน่อยเดี๋ยวจะเอาพาไปขายที่ละเดี๋ยวจะไปขายที่ละ
คุณผู้ชมค่ะผู้หญิงคนนี้มีเรื่องราวให้น่าติดตามหลายเรื่องราวประสบการณ์ชีวิต
แล้วแต่มีคุณค่าน่าเรียนรู้เราจะขอท้อกับเธอให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลยช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
คนอารมณ์รากลึกร้อน ถูก หยิ่งทรนงรักเกียรติรักศักดิ์ศรีไม่ยอมใครเป็นคนหัวดื้อหัวรั้น
เชื่อมั่นในตัวเองสูง มาก ทุกวันนี้บทอยากจะใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาว
หล่อนก็ใส่เลย ใช่ค่ะเจ็ดปีมาเนี้ยค่ะงดแอลกอฮอล์เลยค่ะ
แล้วผู้ชายคนไหนมาอยู่ใกล้ ปรารถนาอยากจะมีความสัมพันธ์ด้วย
จะครอบครองอยากจะเสพ สัมพันธ์ในเชิงลึกซึ้งอยากจะเลี้ยงดูอุ้มชูอยากจะเกื้อกูลอุดหนุน
แฟนคนที่จะแต่งงานด้วยเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีฐานะ

ต้องพัดพรากไม่ตายจาก สรุป แต่สามวันนะคะ